จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เหลือ เก้า เหลือ เก้าสิบ
ในระหว่างที่ลดน้ำหนักเคยคิดแม้แต่จะงับหัว

ตามดวงสามารถที่จะแกล้งหมาแกล้งแมวแกล้งเป็ดแกล้งไก่

คุณก็เชื่อว่าไอ้กรรมสามสิ่งที่ติดตัวคุณมาก็คืออีกสิ่งหนึ่ง
ความคึกขนองในการที่ไปทำหมันให้สุนัข

ทำให้คุณเนี่ยไม่มีลูกจนถึงทุกวันนี้

คู่ไม่เจออุบัติเหตุตายก็ต้องติดคุก

คุณแอนก็มีสิทธิ์จมน้ำตกน้ำ

ตกน้ำมาแล้วสองครั้งแต่ไม่ตาย
ความรักหรือคู่ครองของคุณแอน

ที่ไปเอิกกระเลิกไม่ได้